คุณผู้ชมคะวันนี้ยังต้องพูดถึงต่อเนื่องนะคะ
กรณีพระมหาสมปองหนึ่งในทีมพศที่มีการสดผ่านเพจเฟซบุ๊กนะคะ
คือก่อนหน้านี้ท่านก็พูดในลักษณะของการตัดเพาะน้ำตาคลอ
บอกว่ามีคนจ้องจับผิดจ้องจับศึก
ท่านเป็นห่วงโยมแม่โยมแม่ป่วยโยมแม่ดูข่าวทีวี
เห็นข่าวในลักษณะแบบนี้ก็กังวลใจ
วันนี้ทีมข่าวของเราไปเจอมาท่านก็บอกว่า
ท่านยังไม่หมดกำลังใจนะคะยังไม่หมดกำลังใจในการทำหน้าที่
แต่หลังจากนี้ก็อาจจะต้องมีการระมัดระวังเพิ่มมากขึ้น
เช้าวันนี้นะคะพระมหาสมปองตาลปุตโตเดินทางไปเจิมร้านของคุณปิ๋มซีโฟค่ะ
นี่นะคะชื่อจริงก็คือ นางสาว สุพรดา อายุสี่สิบแปดอ่า สุด ท้ายได้มั้งครับ
ก็อวยพรให้กิจการขายดิบขายดีแล้วก็ชี้แจงประเด็นดราม่าอย่างที่บอกไป
ที่โอ้โห กลายเป็นว่าติดเทรนด์ทวิตเตอร์ พี่อีทโปรงลางด้วย
แฮชแท็กเซฟพระมหาสมปองอะนะคะ พระมหาสมปองบอกว่า
ก็คือยังไม่ได้มีหนังสือหรือว่ายังไม่ได้มีสายตรงอะไรมาหรอกนะ
ว่าจะถูกจับศึกอะเพียงแต่ว่ามีการบอกกล่าวมาทางรักษาการเจ้าอาวาสวัดสร้อยทอง
ให้พระมหาสมปองทำหน้าที่ของตัวเองไปตามเดิม
และปฏิบัติตามกฎระเบียบของสงฆ์ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกจับศึก
ตอนนี้ก็เลยจะทำหน้าที่ต่อนะคะ นอกจากนี้เนี่ยถ้าสำนักพุทธหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จะแนะนำอะไรจะชี้แนะอะไรท่านบอกว่าท่านก็จะน้อมรับค่ะ ครับ
ไม่มีสายตรงมาไม่มีหนังสือมาเชื่อว่าท่านเห็นแหละแล้วเราก็อยู่ใน
ใน limit ที่โอเคแหละนะจงลืมเสียเถิดความหลังแล้วสร้างปัจจุบันเพื่ออนาคต
ความหลังก็คือเพิ่งเมื่อกี้เลยเพิ่งวินาทีที่แล้วที่คนด่า
เมื่อวานที่คนว่าอย่างนี้มันคือความหลังแล้ว
จงสร้างปัจจุบันคือตอนนี้เพื่ออนาคต
อนาคตของใครบ้างโอ้โหพระหนุ่มเณรน้อยที่รออยู่

นี่นะคะคือหลากหลายความคิดเห็นจริงในประเด็นดราม่านี้นะคะ

ทีนี้ค่ะทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ก็บอกว่าจริงแล้วเรื่องนี้ที่เป็นประเด็นดราม่ากันอยู่เนี่ย
สำนักงานพระพุทธศาสนายังไม่ได้มีข้อมูลตรงนี้เลยนะคะ
ผู้ที่รู้ดีที่สุดก็คือตัวพระมหาสมปอง
ผู้ที่จะศึกพระมหาสมปองได้ก็ต้องเป็นเจ้าคณะผู้ปกครองโดยตรง
ซึ่งก็คือเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองค่ะ
ไม่ใช่ว่าอยู่ใครจะไปให้ท่านศึกได้นะคะ
แม้ว่าทางสำนักงานพระพุทธศาสนาเองก็ไม่มีอำนาจศึกพระสงฆ์
ทีนี้จากหลายประเด็นในช่วงที่ผ่านมาที่เกี่ยวกับพระมหาสมปองเนี่ยค่ะ
ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็เลยบอกว่า
หากท่านปฏิบัติตามคำตักเตือนคำแนะนำของท่านเจ้าอาวาสวัดสร้อยทอง
ก็ไม่ต้องกังวลว่าจะโดนศึกนะคะ
ทีมข่าวก็ไปที่วัดสร้อยทองเพื่อจะถามท่านเจ้าอาวาส
เพราะทางสำนักพุทธบอกว่าก็เป็นหน้าที่โดยตรงของท่านเจ้าอาวาส
ว่าจะศึกหรือไม่ศึกยังไงก็ไปถามประเด็นดราม่าตรงนี้แหละ
แต่ทีมข่าวของเราบอกว่าท่านเจ้าอาวาสปฏิเสธ
ที่จะให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้นะคะ
ท่านก็คงจะไม่อยากขยายประเด็นอะไรให้มันกว้างไปมากกว่านี้
ก็มีทั้งคน ที่ให้กำลังใจ จะกดแล้วเขากำลังกดแล้ว เนี่ย
มีทั้งคนที่อาจจะไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมของพระมหาสมปอง
เรามาดูดาราตลกคุณนุ้ยเชิญยิ้ม
ออกมาโพสต์ภาพพระมหาสมปองและพระมหาภัยวัน
มีแคปชั่นให้กำลังใจอันนี้คือมุมให้กำลังใจนะคะ
ก็บอกว่าไม่มีใครยอมรับสิ่งใหม่อย่างง่ายได้หรอก

ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้พระมหาสมปอง
แฟนคลับก็ไปร่วมแสดงความคิดเห็นกันเยอะมาก
ปาเต็ดยุทธนาบุญอ้อมหัวเรือใหญ่แห่งวงการเพลง
ออกมาโพสต์ภาพคู่กับพระมหาสมปอง
ให้กำลังใจผ่านทางเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ
ภาพนี้ค่ะมีข้อความว่า
ในฐานะคนทำอาชีพนักสื่อสาร
เข้าใจและขอสนับสนุนความเป็นพระนักสื่อสารของท่าน

คุณลีน่าจังออกมาไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊คค่ะ
นี่ก็เป็นมุมให้กำลังใจเหมือนกัน
ให้กำลังใจพระมหาสมปองนะคะ
แล้วก็บอกว่าอย่าไปให้ฆ่าพวกหิวแสง
แล้วก็ แนะนำ ว่า หากอยากจะ อยู่ในโลกโซเชียลต้องอดทนค่ะ ก็กราบนมัสการพระ มหาสมปองว่า อย่าไปให้ ค่าพวกนั้นมันหิวก็ให้กำลังใจนะคะ พระมหาสมปอง ไม่มีมารบารมีไม่เกิด ก็กราบนมัสการ
สมปองว่า อย่าไปให้ค่า พวกนั้นมันหิวแสง พวกมันเห็นว่าท่านน่ะดัง มีประชาชนรักเยอะ มีประชาชนศรัทธาเยอะ
เพราะว่าคนดูเขาดูแล้วเขาสนุกเขามีความสุข
อย่าไปให้ค่าพวกเหลือบไหล ที่มันมาจ้องทำลาย
ถ้าเราวันๆเรามัวแต่ไปพะวง
ไปแคร์กับไอ้พวกหิวแสง

เหมือนกับที่ท่านกำลังหลั่งน้ำตา
ถ้าท่านอยากจะอยู่ในวงการโซเชียลไลฟ์สด
เพื่อเผยแพร่เผยแผ่พระธรรม
บนความสนุกเพื่อให้ประชาชนมีความสุขและสนใจเข้ามา

เพราะถ้าวิชาการเกินไปมันไม่มีคนดู

นี่นะคะแต่คำแนะนำน่าสนใจมากนะคะ

ต้องอดทนต่อคำคอมเมนต์การแสดงความคิด เห็น อืมแม่น
อันนี้ในมุมของคนที่เซฟพระมหาสมปอง

ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กก็ประมาณว่าขอให้ศึกเถอะ
ค่ะอย่างที่บอกว่ามีหลากหลายความเห็นนะคะ

วันนี้วันนี้พระมหาสมปองท่านรับกิจนิมนต์ตามปกติแล้วนะฮะ

แต่ถ้าฟังจากที่พระมหาสมปองวันนี้
ไปให้สัมภาษณ์ออกรายการของพี่หนุ่มกัญชัยเนี่ย
คือสาเหตุเนี่ยมาจากเรื่องของเลขาของพระมหาสมปอง
ไปโพสต์ลักษณะคือมีการขายเสื้อ
แล้วบอกว่าจะแบ่งรายได้ให้พระมหาสมปอง
แต่ยังไม่ได้ขายนะฮะยังไม่ได้แบ่ง

ไปเห็นถึงขั้นจะมาศึกจะมาจับศึกอะไรประมาณอย่างนี้

วันนั้นที่มีการโพสต์เฟสไลฟ์กับพระมหาภัยวันเนี่ย

บอกท่านไม่ได้ร้องไห้นะให้ย้อนกลับไปดูภาพดี

แค่มีน้ำตาคลอเฉยอย่ามาบอกว่าท่านร้องไห้
เพราะว่าเดี๋ยวคนจะเอ๊ะตกลงท่านอัดอั้นจากเรื่องอะไร
เรื่องไปงานนู้นไปงานนี้ไปอะไรยัง

เรื่อง เลขาโพสต์ขายเสื้อ
แล้วมีข้อความประมาณว่าเดี๋ยวจะแบ่งรายได้

มีหน่วยงานหนึ่งเห็นปุ๊บจะมาจับศึก
ซึ่งแสดงว่ามีคนคอยจ้องจับผิดอยู่อะไรประมาณอย่างนี้
แต่สำนักพุทธก็ออกตัวแล้วนะคะว่าไม่ได้รู้เรื่องนี้เลยนะคะ
ยังไม่ได้มีหนังสือแจ้งอะไรไปใดด้วยซ้ำนะคะ

ทุกผู้ชมครับเอาไปดูอีกมุมหนึ่ง
อันนี้พี่เต้นายมงคลกิจสุขสินทรานนท์
หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัย นี่ฮะสอสอบัญชีรายชื่อนะครับ
บอกว่าเข้าใจและเห็นใจพระมหาสมปองรวมทั้งพระมหาภัยวันด้วย
เพราะทั้งสองพศเนี่ยถือว่าเป็นสงฆ์ยุคใหม่
สนใจในแง่ของการเมืองด้วย
กล้าแสดงความคิดเห็นตามสิทธิเสรีภาพด้วย
แต่การแสดงความเห็นในยุคนี้อาจจะถูกผลักให้อยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้
เพราะฉะนั้นหากทนกระแสไม่ได้
ประชาธิปไตย มีต้องการมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น ตามรัฐธรรมนูญนะฮะ

ก็เยอะอยู่มันทำให้ต้องอย่าลืมว่าพระถือศิลป์สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ
พระมหาสมปองก็ต้องการแสดงสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น
ไม่ว่าจะเป็นทางการเมืองหรืออะไรก็ตาม
ซึ่งเป็นสิทธิเสรีภาพในฐานะประชาชนสามารถทำได้
แต่ในฐานะพระเนี่ยมันอาจจะมีปัญหา
ตรงที่ว่าอาจจะไม่ถูกใจรัฐบาล
อาจจะไม่ถูกใจพระผู้ใหญ่บางคน
แต่ว่ามหาสมปองจะฟันฝ่าอุปสรรคต่างเนี่ย
ภายใต้ ภายใต้สถานการณ์ที่อยู่ในพระเหลือง
หรือจะ ยอมสละผ้าเหลือง
แล้วมาสู้ในระบอบประชาธิปไตยแบบคารวาสแบบเต็ม
ขณะที่ในมุมของคนที่เขาไม่เห็นด้วย

อย่างอดีตพระนะฮะนี่ฮะอดีตพระพุทธอิสระ

คือนอกจากให้สัมภาษณ์กับเราวันนี้เนี่ย
เนื้อหาโดยรวมก็ประมาณว่า
มองว่าการปฏิบัติต่างของพระมหาสมปองเนี่ย
คือท่านเหมือนกับมาทางตลกขบขัน
ของการเป็นพระอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นท่านจะมาร้องไห้โอดโอยอะไร

เอาลองฟังนะฮะ

วิตกกังวลมากเกินไปหรือเปล่า

ไม่ต้องพูดถึง วุฒิภาวะแห่งภูมิธรรม
ก็คือเพียงแค่ก้อนเนื้อห่มผ้าเหลืองเฉย
ก้อนเนื้อแห่งอารมณ์และห่มพระเหลืองเฉย
บวชเข้ามาจนเป็นถึงขั้นมหาประเรียนแล้วเนี่ย
มันมันจะต้องข้ามก้าวข้ามไปให้ได้
แม้เอาชนะมันไม่ได้ก็ต้องก้าวข้ามมันให้ได้
แล้วก็สามารถจะระงับมันได้
ทีมข่าวของเราก็เลยต้องคุยกับพระมหาภัยวันพระลูกวัดจากวัดสร้อยทองดูนิดนึงนะคะ
เกี่ยวกับประเด็นดราม่านี้ด้วยนะคะ
ท่านก็ย้ำเหมือนกันก็เหมือนกับทางสำนักพุทธบอก
คือเอาจริงแล้วเนี่ยผู้ที่จะสามารถให้พระมหาสมปองศึกได้
ก็คือท่านเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองเท่านั้น
ซึ่งท่านเจ้าอาวาสเองเนี่ยก็เตือนนะคะก็เตือนพศทั้งสองรูปแล้วนะคะ
ก็คือตั้งแต่เริ่มเลยคุณผู้ชมตั้งแต่เริ่มมีการสดสอนธรรมะในช่วงแรก
ท่านเจ้าอาวาสก็มีการให้คำแนะนำแล้วก็ตักเตือนตั้งแต่ต้น
ท่านมีเมตตามากยืนยันในประเด็นเรื่องของพระมหาสมปอง
ไม่ได้เลือกฝ่ายทางการเมืองด้วยนะคะการสดผ่านเพจเฟซบุ๊กเนี่ย
ก็มีการแสดงความคิดเห็นบ้างแต่ไม่ได้เป็นเจตนาร้ายอะไร
แต่ก็คงไม่ถึงขั้นที่สสมงคลกิจบอกนะคะเหมือนที่คุณภาคภูมิเล่าไป
ว่าให้ศึกออกมาแล้วก็ไปเป็นสมาชิกพักแล้วก็ได้ไปสายการเมืองเต็มเลยอะไรแบบนี้
ถ้าทนไม่ไหวอะไร คือท่านบอกว่าคือมันไม่ได้ขนาดนั้นแล้วก็มันคงไม่ได้ทนไม่ไหวขนาดนั้นนะคะ อาจารย์สมปองถ้ามีท่าทีของคนอยาก
ยุ่งการเมืองเหรอท่านไม่มีท่านชอบทำงานเพื่อสังคม ชอบการกีฬาสนามกีฬาไม่มีใครไปสนใจท่านเลยท่านทำกีฬาที่โรงเรียนแค่รู้สึกว่า เออบางทีเรื่องจุกจิกนิดหน่อยก็หาเรื่องรังแกท่านอะไรเงี้ยแล้ว ก็อาจจะคนบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเป็นพระยังมาร้องไห้นู่นนี่ทุกคนน่ะมันมีหมดแต่มาถึงบอกว่าพระอาจารย์สมปองเนี่ยในมุมหนึ่งที่ท่านอาจจะตลกปกฮาเพราะท่านอยากให้ญาติโยมมีความสุข
แต่ท่านไม่ใช่ตัวตลกไม่ใช่ตัวตลกหมายถึงว่าใครจะไปกันแกล้งท่านยังไงก็ได้

ท่านก็ยืนยันว่าจะทำหน้าที่ในแนวทางที่เนี่ยปฏิบัติอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับทุกผู้ชมครับ